มีเหตุการณ์สลดรับปีใหม่เป็นช่วงของการเดินทางกลับต่างจังหวัด
มีคนกลุ่มหนึ่งก็ไปว่าจ้างรถตู้ให้ไปส่งที่ต่างจังหวัด
เดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวช่วงของปีใหม่
ระหว่างทางรถเสียครับคนขับรถคันที่เสียเนี่ย
ก็เลยไปจ้างรถตู้อีกคันหนึ่งเพื่อมาเปลี่ยน

ขับไปได้แป๊บเดียวรถเสียหลักตกครองตกคูน้ำไป
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพด้วยกันครับ
นี่ครับเป็นนาทีชีวิตที่ทุกคนลงไปช่วย
เหลือคนที่อยู่ในรถทั้งหมดสิบเอ็ดคนออกมา
แต่ช่วยได้เพียงเจ็ดอีกสี่คน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ครองระพีพัฒน์ใต้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ครองสาม
พื้นที่อำเภอคลองหลวงปฐุมธานีกู้ภัยต้องเร่งช่วยเหลือคนออกมา
ช่วยได้เจ็ดอีกสี่คนช่วยไม่ทันนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
ทีนี้หนึ่งในผู้รอดชีวิตชื่อว่านายยศศักดิ์แก้วมะอายุห้าสิบปี
เขาบอกว่าก็นั่งรถตู้มาจากมหาชัยสมุทรสาครจะเดินทางกลับบ้าน
กันที่สกลนครพอถึงปั๊มปตทครองสามปฐุมรถตู้เสียไปต่อ
ไม่ได้คนขับรถก็เลยติดต่อให้คนขับรถตู้อีกคันนึง
ก็เลยติดต่อกันก็เลยเอาคนกลุ่มนี้ไปขึ้นรถตู้คันใหม่
ก็จะไปส่งแทนซึ่งคาดว่านายสมนึกเนี่ยเป็นคนในพื้นที่
เพราะเห็นอยู่แถวนั้นพอดีก็เลยว่าจ้างกันไป
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่รถพุ่งตกครองไปครับ
ผู้โดยสารคนอื่นตะเกียดตะกายออกมาแต่เขาเนี่ยรอดแต่สี่คนไม่รอดครับ
คนนี้เขาอยู่ไม่รู้จักกันเขาจอดอยู่ตรงนั้น
แล้วเจ้าของรถตู้นั้นก็เลย ติดต่อ
ติดต่อบอกว่าให้ไปส่งสกลนครหน่อย
ใช่ผมก็จ่ายคนละเก้าร้อยถึงบ้านเลย

นั่นแหละฮะอืม

คนขับรถตู้ดูอาการไม่ดีไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่

สอบจากกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ก็มีการส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับล่าสุดบ่ายที่ผ่านผ่านมา
บรรดายาดของผู้เสียชีวิตก็เดินทางมารับศพ
ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ นะครับทางด้านของนายทวิสินขันทหงษ์พี่ชาย
หนึ่งในผู้เสียชีวิตร้องไห้ร้องห่มน้องสาวเสียชีวิต
ชื่อว่านางสาวพัสราเป็นน้องคนที่ครอบครัวรักมากเป็นน้องคนเล็ก
ประสบเหตุน้องตั้งใจจะเดินทางกลับไปดูแม่ที่ป่วย
ฉลองปีใหม่กับครอบครัวแต่ไม่ถึงบ้านมาเสียชีวิตซะก่อนระหว่างทาง
ทั้งนี้มีการนำศพผู้เสียชีวิตมีอีกสามราย
ทางญาติก็มารับกลับไปประกอบพิธีที่สกลนครที่บ้านเกิด
ส่วนคนขับรถตู้เนี่ยนะฮะก็คือนายสมนึกเนี่ยนะคุณผู้ชม
ญาติเนี่ยไม่สามารถมารับได้นะต้องบอกว่าคนขับรถตู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
นะคนขับรถตู้ก็เสียชีวิตแต่ญาติเนี่ยยังไม่สามารถมารับได้
เพราะติดขัดเรื่องของเอกสารจะมารับอีกทีหลังปีใหม่นู่นครับ
วันที่สองมกราคมนะฮะทีมข่าวของเราต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยยังไงฝากคนขับรถด้วยนะครับ